คุณผู้ชมมาต่อกันที่สาวคนนี้กันบ้างดีกว่านะคะสำหรับแพนเค้กเขมมะนิด
ช่วงนี้ต้องบอกว่าชีพจรลงเท้าสุดค่ะโน่นเลยควงคู่กับอนันดาไปรับรางวัลศรีสุริโยไทยที่นิวยอร์กสหรัฐอเมริกา
ก่อนจะบินไปเดินแบบแบรนด์ดังต่อที่จีนค่ะโอ้โหยุ่งขนาดนี้ยุ่งจนหวานใจอย่างสารวัตรหมีถึงขั้นโพสต์รูปน่ารักน่ารักของสาวแพน
แคปชั่นอ้อนว่าถ้าตื่นมาเจอแบบนี้
อะไรสุดว่าแต่หวานเบอร์นี้เนี่ย

ก็จะมีแบบเป็นช่วงที่แบบว่า

พี่หมีอารมณ์ไหนเนี่ยลงรูป
บอกว่าโหมีโมเมนต์แบบนี้ด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ

ตอนนี้ก็สนุกกับการทำงาน
แล้วเราก็ได้ลองทำอะไรใหม่ด้วย

แนบอกว่าขอให้แพนกับสารวัตรหมีเนี่ยเรียนจบดรก่อน
ก็ไม่รู้ว่าแพลนนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะ
แต่เชื่อว่าขนาดนี้แล้วแหละ
ข่าวดีอีกไม่นานเกินรอแน่นะคะ
ใช่ค่ะก็ดูอบอุ่นน่ารักมากเลยนะคะ